เมื่อวานนี้คนในวงการกีฬาที่เกี่ยวข้องทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ
มีหลายคนที่สามารถที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับ
ก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยรวมไปถึงงดออกเสียงนะครับ
การโหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยเมื่อเย็นวานที่ผ่านมานะครับ
ที่มีการเสนอชื่อนายพิธาริมเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เชิญครั
ซึ่ง ผลโหวตออกมาก็ยัง ไม่สำเร็จนะครับ ใน ส่วนของคนกีฬาครับ ยังการลงคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ขอ ให้ ส่งผ
มีผลโหวตดังต่อไปนี้นะครับเอาที่เห็นชอบก่อนครับ
สามคนเนี่ยก็จะมีมาดามออม ศรีโสภากฎคำลือครับ
ประธานสโมสรเชียงใหม่ยูเนเต็ดจากพรรคเพื่อไทย
นายสมศักดิ์เทพสุทินอดีตประธานสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี จากพรรคเพื่อไทยนะครับ
นายวิทยาศักดิ์โค้กสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่งก็เป็นสวนะครับส่วนผู้ที่ไม่เห็นด้วยครับ
ก็ประกอบไปด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็นายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำจากพลังประชารัฐนะครับนายกรวีปริศนานาถกุล
คุณบุญยิ่งนิติกาญจนานะครับประธานสโมสรราชบุรี เอฟ ซี นะครับ
ส่วนผู้ที่งดออกเสียงนะครับก็ประกอบไปด้วย
อาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวิน อดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทย
ซึ่งก็เป็นสวนะครับพลตำรวจโทพิสันจุนดิลกอดีต
เลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นสว.
ซึ่งก็เป็นอดีตของในยุคนี้นะครับสมาคมในยุคนี้ที่ก่อนหน้านี้ก็ทำงานเป็นเลขานะครับ
ในยุคของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
พลตีโอสถภาวิไลอดีตนายกสมาคมกีฬาคนพิการซึ่งก็เป็นสว.
แล้วก็นายวรวุฒิศิลปะอาชาซึ่งก็เป็นอดีตประธานสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ
ไปต่อกันที่อันนี้เรื่องราวดีกันหน่อยนะครับ
พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็มีการส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีแล้วก็ประธานโอลิมปิกไทยนะ
ก็ทั้งบิ๊กตู่แล้วก็บิ๊กป้อมตอนนี้นะครับช่วยประสานจัดหาที่ดิน
ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อนำไปก่อสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ
ทั้งนี้ขนาดพื้นที่ที่ เหมาะสม สำหรับการก่อสร้างเนี่ยอ ยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ไร่นะครับได้ ชี้แจง สำคัญที่